มีญาติของสาวประเภทสองคนหนึ่งที่เขาติดใจสงสัยว่าการเสียชีวิตเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่

นี่นะฮะ ผู้ตายชื่อนายอัธพลอีซอมมูอีซอมมูซอนะครับอายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นสาวประเภทสองนะฮะ
แต่ทีนี้เนี่ยนี่คือผู้ตายนะฮะคุณอัธพลนะฮะ มันมีคราบเลือดติดอยู่ที่เสื้อผ้าผู้ตายนะ
ครอบครัวก็เลยสงสัยนี่แบบนี้เลยนะครับว่าเอ๊ะตกลงแล้วเขาเสียชีวิตเพราะอะไร
เนื่องจากตอนที่ได้รับแจ้งจากทางโรงพยาบาล มีใบมรณบัตรมาเนี่ยระบุว่าเสียชีวิตเพราะมะเร็งเม็ดเลือดขาว
แต่พอเขาได้รับศพมาแล้วเนี่ย แล้วก็ได้ทำพิธีตามหลักศาสนาอิสลาม
ก็คือมีการอาบน้ำศพเพื่อชำระล้างก่อน ไปเจอร่องรอยต่างที่ครอบครัวคาใจ
เนื่องจากตามร่างกายกับใบหน้ามีรอยฟกช้ำคล้ายถูกทำร้ายร่างกาย
แล้วมีคราบเลือดติดอยู่ตามเสื้อผ้าแบบนี้เต็มไปหมดเลย
ถ้าเสียชีวิตเพราะมะเร็งเม็ดเลือดขาว มันจะมีร่องรอยลักษณะแบบนี้เหรอ
ทางครอบครัวก็เลยร้องขอความเป็นธรรมผ่านทีมข่าวไทยรัฐทีวีมาด้วยนะครับ
เราได้รับเรื่องจากทางครอบครัวของ ผู้ตายนะฮะ
ก็คือนายอัธพลอีซอมูซอวัยยี่สิบเจ็ดปี
มีหลักฐานเป็นเสื้อผ้าและกางเกงที่เต็มไปด้วยคราบเลือดนะครับ
แล้วก็มีรูปถ่ายสภาพศพที่ร่องรอยร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผล
ทางครอบครัวบอกอยากจะขอความเป็นธรรมหน่อย
อยากจะหาสาเหตุที่แท้จริงหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่
แม่บอกว่าลูกชายเนี่ยเป็นสาวประเภท๒
ไปรับจ้างทำงานเป็นลูกจ้างร้านไก่ย่างอยู่ที่กรุงเทพ
ทำงานอยู่ที่กรุงเทพได้หกเดือน
จากนั้นก็หายตัวไป
ในช่วงเช้าวันที่สิบกรกฎาคมนะ
แล้วเพื่อนผู้ตายได้รับการติดต่อจากทางโรงพยาบาลปากท่อรัชบุรี
ว่าได้ทำการส่งตัวอัฐพลไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลราชบุรีนะ
เพราะอาการโคม่าก่อนที่จะได้รับแจ้งว่าเสียชีวิต
ทางโรงพยาบาลระบุสาเหตุในใบมรณบัตรนะครับ
บอกว่าเสียชีวิตด้วยมะเร็งเม็ดเลือดขาว
แต่พอเพื่อนไปดูศพ แล้วก็ส่งศพกลับมาที่บ้านเกิดที่จังหวัดยาลาเนี่ย
สิ่งแรก ที่ทางครอบครัวได้รับศพก็คือทำพิธีตามหลักศาสนาอิสลาม
ด้วยการอาบน้ำชำระล้าง แต่ไปเจอ ร่องรอยฟกช้ำคล้ายกับถูกทำร้ายร่างกาย
ตามใบหน้าแล้วก็ลำตัวแต่ตามหลักศาสนาอิสลามทำให้ไม่สามารถผ่าชนะสูตรได้
พอไปถามโรงพยาบาลราชบุรีแจ้งว่า ลูกชายคืออรรถพลถูกทำร้ายร่างกายอาการโคม่าและเสียชีวิตลงเมื่อสิบสี่กรกฎาคม

นอกจากนี้ทางโรงพยาบาลก็แจ้งกับครอบครัวว่าวันที่ผู้ตายถูกนำมาส่งโรงพยาบาล
มีรถกระบะคันหนึ่งพามาส่งนี่คันนี้นะฮะ นี่ครับโดยคนส่งไม่ยอมลงจากรถ
ให้เวรเปรย์เนี่ยเป็นคนเปิดประตูแล้วก็พาอัธพลลงจากรถ
พร้อมกับกระเป๋าคาดเอวแล้วก็เสื้อผ้าที่ใส่ติดตัวมา
ไม่แจ้งข้อมูลอะไรเลย ส่งเสร็จปุ๊บขับรถออกไปเลยคันนี้
แต่ใบมรณบัตรทำไมถึงระบุว่าเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว
ทั้งที่อัธพลแม่บอกไม่เคยมีประวัติรักษาอาการนี้เลย
หลังจากรับศพกลับมาเนี่ยยังพบว่าทรัพย์สินเนี่ยหายไปหลายรายการนะ
แต่ทางคุณแม่ของผู้ตายบอกว่าไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
ไม่รู้จะไปหาความเป็นธรรมตรงไหนอะไรยังไง
ก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนผ่านทางไทยรัฐทีวี
เหรอคะ แล้วคือเราก็ไม่ได้สอบถามทางโรงพยาบาลใช่ไหมครับ
ก็สอบว่าตามตามตัวลูกมีรอยชกช้ำอะไร
เขาบอกว่าไม่มีแต่ว่ามีค่ะ
พอศพมาศพมามีค่ะเขาถ่ายรูปเอาไว้หมดเลย
มีเหมือนรอยตีอะและจมูกตรงนี้ก็มี

เป็นเหมือนรอยตีเลย เนี่ยเลือดทั้งนั้นเลยเนี่ยค่ะเนี่ยหลักฐานมีอยู่ ครับ
วันนี้ทางคุณแม่นอกจากร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนนะครับ
วันนี้คุณแม่แล้วก็ญาติญาติก็เลยไป ที่สพเมืองจังหวัดยาลาด้วยนะฮะ
ไปขอลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานก่อน
พร้อมกับไปยื่นหนังสือต่อศูนย์ดำรงธรรมของจังหวัดยาลา
เพื่อให้ช่วยประสานงานไปยังโรงพยาบาลราชบุรี
เกี่ยวกับสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงของอัฐพล
ญาติบอกว่ามันมีเรื่องราวที่น่าเหลือเชื่ออยู่นะครับ
คือวันที่ร่างของอัตภพลถูกส่งมาถึงบ้านเกิดที่จังหวัดยาลาเนี่ย
มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น
น้าสาวของเขาเนี่ยเหมือนถูกวิญญาณของอัธพลเข้าสิง ค่ะ
โดยน้าสาวร้องไห้ฟูมฟายบอกขอโทษแม่ขอโทษครอบครัว
แล้วยัง ไปโผล่กอดเพื่อนสนิทร้องไห้บอกขอโทษเพื่อน
ที่ไม่ยอมเชื่อที่เตือนมาตลอดเกี่ยวกับเพื่อนชายที่คบหาด้วย
แล้วก็ยังพูดประมาณว่าถูกพวกมันรุมทำร้าย
ทำให้ญาติกับครอบครัวเนี่ยมั่นใจว่าอัธพลต้องไม่ได้เสียชีวิตจากมะเร็งเม็ดเลือดขาวแน่
ทีมข่าวของเราได้ติดต่อพูดคุยไปกับเพื่อนสนิทของผู้ตายนะครับ
บอกว่าตัวเขาเนี่ยทราบข้อมูลว่าเพื่อนเนี่ยคุยกับผู้ชายคนหนึ่งอายุสิบเก้าปี
รู้ว่าเป็นนักกีฬาโรงเรียนตั้งแต่สมัยอยู่ที่บ้านที่จังหวัดยาลา
แล้วผู้ตายเนี่ยเคยถูกผู้ชายที่เรียกว่าแฟนเนี่ย หลอกไปรุมกระทืบพร้อมกับเพื่อนผู้ชายอีกสามคน
ซึ่งกลุ่มเพื่อนก็ยังเตือนบอกงั้นก็เลิกเถอะเลิกติดต่อกับผู้ชายคนนี้เถอะ
จนกระทั่งมาทำงานที่กรุงเทพผู้ตายโกหกเพื่อนว่าเลิกแล้วไม่ได้ติดต่อแล้ว
แต่ความจริงแล้วเขายังแอบติดต่อไปมาหาสู่กันตลอด
ซึ่งไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องอะไรยังไงไหมเอาเป็นว่าล่าสุดเนี่ย เขาเสียชีวิต
ที่เพื่อนเล่าให้หนูฟังนะคะเอ่อสมัยตอนที่เขายังยังเพื่อนยังไม่ไม่ขึ้นมาทำงานที่กรุงเทพอะค่ะ
เหมือนผู้ชายผู้ชายคนนี้นัดเจอให้เขาไปหาที่โรงเรียนประมาณตีสองตีสามอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เหมือนเอาเพื่อนสามคนอย่างเงี้ยลุมลุมลุมกระทืบเพื่อนหนูอะค่ะ
แล้วหนูหนูบอกว่าทำไมไม่ไปแจ้งความแล้วเสร็จทีนี้เพื่อนบอกว่าไปแจ้งแล้ว
แต่ว่าเหมือนผู้ชายโทรหาแบบขอได้ไหมให้ให้ให้ถอนแจ้งความได้ไหม
ตอนที่เพื่อนเสียใช่ไหมเออหนูไปรับศพเสร็จแล้วก็ผู้ชายหนูอะได้คุยกับผู้ชายคนนั้นเช้าวันนั้นเลย
เขาบอกว่าวันวันที่สิบเพื่อนหนูเข้าโรงพยาบาลอะสิบโมง
แต่แชทที่เขาส่งมาที่เขาคุยกับเพื่อนหนูสิบเอ็ดโมงเกือบเที่ยง
และทางโรงพยาบาลบอกว่า โทรศัพท์เพื่อนอะไม่มีติดตัวมานะ
แล้วเขาคาสายกับใครอะ คาสายทิพย์เหรอโทรหาเองแล้วก็คาสายอย่างนี้เหรอแบบ
เวลาคนอื่นถามแบบเออกูไม่ได้ทำนะเนี่ยกูยังคุยกับเพื่อนมึงอยู่เลยอะไรประมาณนี้อะ
และลักษณะการพิมพ์การคุยคือไม่ใช่เพื่อนหนูอะเพื่อนหนูไม่พิมพ์แบบนั้นไม่ใช่ อ่า
นี่ฮะที่บ้านบอกมาทำงานอยู่กรุงเทพร้านขายไก่ย่างชื่อดัง ค่ะ
ก็หายเงียบไปสักหกเดือนสิบกรกฎาคมโรงพยาบาลที่รัชบุรีโรงพยาบาลปากท่อโทรมาแจ้งบอกเข้าโรงพยาบาลนะ
แล้วก็ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลราชบุรีก่อนจะเสียชีวิต แล้วมีใบมรณบัตรบอก เสียชีวิตจากมะเร็งเม็ดเลือดขาว
บ้านในพื้นที่อย่างที่แห่งแรกที่ตามข้อมูลที่บอกว่าส่งมาก่อนที่ปากท่อเนี่ยโรงพยาบาลปากท่อเนี่ย เขาบอกไม่มีใครเห็นความผิดปกติอะไรนะฮะ
เพราะว่าวันหนึ่งก็มีคนเข้าออกเยอะอยู่แล้วนะครับ
ทางโรงพยาบาลเองเนี่ยเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
พบว่ามีรถกระบะสีขาวเป็นรถของแฟนนุ่มของผู้ตาย
ขับเข้ามาที่โรงพยาบาลตอน สิบสองนาฬิกาเก้านาที
นี่นะฮะวันที่สิบที่ผ่านมา
ใช้เวลาแค่สองนาทีก็ขับออกมา
แล้วก็เนี่ยมีเสื้อพ่งเสื้อผ้าเปื้อนเลือด
เดี๋ยวต้องรอการแถลงชี้แจงข้อมูลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
คุณสุชาดาได้คุยกับเพื่อนนะเพื่อนของ
ผู้ชายที่เป็นแฟนของผู้ตาย
เธอบอกว่าเธอเรียนห้องเดียวกับดี้นะเป็นแฟนของผู้ตายนะฮะชื่อดี้นะฮะเป็นผู้ชาย
ซึ่ง ที่ผ่านมาดี้เนี่ยไม่เคยเล่าให้ฟัง ว่ามีแฟนเป็นสาวประเภทสอง
แล้วเธอเองก็ไม่เคยเห็นด้วยไม่เคยเห็นอัฐพลผู้ตายด้วย
ไม่เคยโทรคุยติดต่ออะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ด้วยเกรงว่าเพื่อนเนี่ยจะเป็นแพ้หรือเปล่า
เพราะเธอไม่เชื่อว่าเพื่อนของเธอจะเป็นคนทำร้ายร่างกายสาวประเภทสองคนนี้จนถึงเสียชีวิตได้
ส่วนข้อมูลที่บอกว่ามีรถกระบะพาผู้ตายไปส่งโรงพยาบาล เธอบอกไม่ใช่ของดี้อย่างแน่นอน
เพราะว่าดี้เนี่ยเป็นเด็กต่างจังหวัดพักอยู่ที่หอพักของมหาวิทยาลัย
แล้วตอนนี้ติดโควิดกันทั้งชั้น เขาหยุดการเรียนการสอนแล้วดี้ไม่มีรถกระบะด้วย
วันเกิดเหตุสิบกรกฎาคมเธอยังเจอดี้อยู่เลยยังคุยเรื่องค่าทำเสื้อมวยอยู่เลยเหมือนอยู่ชมรมมวยด้วยกัน ค่ะ
แล้วดี้จะไปก่อเหตุทำร้ายร่างกายเขาแล้วก็เอาเขาไปทิ้งไว้ที่โรงพยาบาลได้ยังไง
ดี้เป็นคนภาคใต้เท่าที่หนูรู้ เขามาไกลค่ะเขาไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้เอารถมา ก็เวลาไปซื้อข้าวก็ยืมรถพี่ที่หอไป
เขาก็บอกว่าเออดี้มีข่าวอะไรมีมีคนเสียชีวิตอะไรอย่างนี้
ก็แบบกลัวว่าเพื่อนจะเป็นแพ้รับบาปหรืออะไรสักอย่าง
ที่คุณสุชาดาไปได้ข้อมูลหนึ่งนะฮะอาจจะเป็นเรื่องนี้หรือเปล่า
เกี่ยวกับการเสียชีวิตของอัฐพล นี่ฮะที่ปั๊มน้ำมันตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
แม่บ้านของปั๊มน้ำมันนะครับพี่สุภกรนะ เป็นปั๊มน้ำมันในตัวเมืองรัชบุรีบอกว่า
เห็นนะวันนั้นน่ะวันที่สิบกรกฎาคมอะนะวันนั้นเนี่ย ผู้ตายคืออัธพลเนี่ยเขาขี่จักรยานยนต์เข้ามาจอดที่ปั๊ม
แล้วเดินลงไปเข้าห้องน้ำ พอเดินกลับมาที่รถจักรยานยนต์เหมือนกับเขาหน้ามืด
มีเลือดกำเดาไหล แล้วหมดสติแล้วก็ล้มฟุบลงมาเนี่ยซึ่งหน้าเนี่ยไปกระแทกกับหน้าปัดไมค์รถอย่างจัง
มีพลเมืองดีที่เขาขับรถกระบะมาเนี่ยที่ปั๊มเนี่ยเขาก็เลยอาสาพาไปส่งโรงพยาบาล
เพราะฉะนั้นแม่บ้านของปั๊มน้ำมันที่เกิดเหตุเนี่ยยืนยันว่าเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่อัธพลขี่จักรยานยนต์เข้ามาจอด
ซึ่งตอนมาถึงก็ปกติดีไม่มีร่องรอยบาดแผลอะไรตามร่างกาย
เข้าห้องน้ำเดินออกมาเนี่ยก็อย่างที่เล่าให้ฟังอาจจะเป็นเพราะเส้นเลือดในสมองแตกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
วูบแล้วก็ปึ้งลงไปเลยกระบะคันนั้นที่ขับไปส่งเนี่ยเขาคือพลเมืองดี
ขับรถมอไซค์มาค่ะแล้วอยู่อยู่เขาก็ฟุบลงที่มอไซค์ค่ะพอดีที่มอไซค์ก็ยังมีเลือดน้ำเดาเขานึกว่าน่าจะเลือดในสมองแตกค่ะ
คือป้าเห็นจะๆเลยว่าเขาล้มลงไปเอง แล้วตอนนั้นคือเขามีอาการยังไงต่อคือ ใช่ค่ะ พยุงตัวเข้าในห้องน้ำไปล้างหน้าล้างตาค่ะ
แล้วเสร็จแล้วเขาพยุงออกมาตรงที่รถ แล้วเขาไม่ไหวแล้วมีสองคนผัวเมียเขาอาสาไปส่งที่โรงพยาบาลค่ะ เป็นรถกระบะค่ะ เป็นรถลักษณะแบบไหน อ่า
หรืออาจจะเป็นเรื่องตรงนี้หรือเปล่า เผื่อเจ้าของรถกระบะคันนั้นดูอยู่นะฮะ อยากจะชี้แจงเพิ่มเติมให้เราชี้แจงผ่านไปยังครอบครัวของทางคุณอรรถพลผู้ตายก็จะได้เข้าใจตรงกันว่า เออมั่ นเกิดอะไรขึ้นกันแน่ อืม ค่ะ ใช นะคะ